ต่อกันที่นักเตะเยาวชนจากโรงเรียนอัดสัมชันธนบุรีนะคะ
ได้โอกาสไปเก็บตัวไกลถึงเมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษค่ะ
สร้างชื่อเสียงกระฉ่อนเมืองแมนเชสเตอร์นะคะ
เมื่อสามารถเอาชนะทีมเยาวชนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ค่ะ
ติดตามได้จากรายงานของคุณชนะเดชพิรัตนมงคลค่ะ
รายงานมาจากเมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษค่ะ
หลังจากที่ได้ร่วมกันชมเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
ถึงขอบสนามเกมระหว่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้
พบท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตัน
วันนี้ครับน้องนักเตะเยาวชน สิบสองถึงสิบห้า ปี

รอมานานครับได้ลงโชว์ฝีเท้าสักที
หลังจากที่ได้ลงฝึกซ้อมและได้ติวเข้มเทคนิคใหม่ๆ
ถึง สอง ชุด ร่วมด้วยทีมเยาวชนจากจาเมกา
ที่มาร่วมเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่นี่ด้วยเช่นกัน
โดยทีมเยาวชนธนบุรีครับสร้างชื่อกระชอน
ด้วยการเป็นทีมที่ทำผลงานดีที่สุดจาก
ออกปากชมถึงความสามารถของเด็กไทยที่สามารถต่อกรกับผู้เล่นที่รูปร่างสูงใหญ่กว่าได้

เหล่าบรรดาน้องอัสสัมชัญชลบุรีก็มาลงแข่งขันกับทางด้าน

ชื่อเล่นชื่อบุ๊กอายุ สิบห้า ปีครับจากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีครับ
เอาล่ะสำหรับเกมในวันนี้หลังจากจบการแข่งขันแล้วเป็นไงบ้างเราได้อะไรบ้างเอ่ย
ได้ทั้งความแข็งแกร่งครับ แล้วก็การ passing บอลให้เร็วขึ้น แล้วก็ระบบทีมที่ดีครับ
นอกจากนี้แล้วครับสิ่งที่สามารถนำมาพัฒนาทีมเราในการลงเล่นกับทีมระดับ
ก็ ทนทานความหนาวเย็นแล้วก็ระบบทีมที่แข็งแกร่งขึ้นครับ
แล้วก็การ passing บอล กับประเทศยุโรปให้เร็วขึ้นครับ เพราะเราแข็งแกร่งน้อยกว่าครับ
ต่อไปนี้ก็สามารถเอาไปพัฒนาตัวเองต่อไปรวมไปถึงทีมอัสสัมชัญด้วยนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ ครับผม คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือน้องๆอัสสัมชัญธนบุรีที่เรียกได้ว่าได้โอกาสดีจริง ๆ ครับ
ผมชนะเดชพิรัตนามงคลข่าวไทยรัฐทีวี